การที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ช่วงกลางดึกอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ที่มีอศอาสาสมัครหนุ่มเอาปืนอากาศไปยิงแฟนสาวที่เป็นม่ายลูกติด
จนเสียชีวิตคาบ้านเพราะว่าหึงหวง
แฟนสาวตีตัวออกห่างแต่ที่แฟนสาวตีตัวออกห่าง
ก็เพราะไปรู้ว่าอศหนุ่มคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วก็ไปยิงเขาสุดท้ายมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละไปมอบตัวกับตำรวจด้วย
โดยใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปบอกว่าจะขอสู้คดีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
พื้นที่หมู่เก้าอำเภอจนะจังหวัดสงขลาคืนวันที่สองมกราคม
ตำรวจสพคุณมีดได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ซึ่งก็ไปเจอนางสาวจิรพันธ์แก้วชนิดอายุสามสิบสามปี
แม่ม่ายลูกติดเป็นผู้จัดการห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อำเภอหัดใหญ่ถูกยิงด้วยปืนอากาศเลยนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ท้องบาดเจ็บสาหัส
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลจนะแต่สุดท้ายเสียชีวิต
จากการสอบสวนมือปืนก็คือนายอภิเชษแก้วนวลอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอจนะ
ซึ่งก็คบหาเป็นแฟนกับผู้ตายค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมายิงปืนขู่ที่หน้าบ้านมาแล้วด้วย
ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะช่วงกลางดึกประมาณตีสอง
นายอภิเชษคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
มาหานางสาวจีรพันธ์ที่บ้าน
นายอภิเชษยืนอยู่นอกบ้าน
นางสาวจิรพันธ์นั่งพิมพ์เอกสารอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
ลูกสาวอายุแปดขวบนอนดูทีวีอยู่ข้างด้วยนะคะ
จากนั้นเนี่ยสองคนทะเลาะกันแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
นางสาวจิรพันธ์ก็เลยหันกลับไป
หน้าจอคอมพิวเตอร์วินาทีนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
นายอภิเชษเนี่ยนะใช้ปืนอากาศ
เล็งผ่านช่องกระจกหน้าต่างที่แตกอยู่แล้วก็ยิงนางสาวจิรพันธ์
เนี่ยค่ะยิงแบบนี้เลยแล้วยิงต่อหน้าลูกสาวอายุแปดขวบ
ที่เขานอนดูทีวีอยู่ข้างข้างอะ นางสาวจิรพันธ์นี่นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นนะคะ
ก่อเหตุเสร็จนายอภิเชษก็หนีไป
สาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่ามาจากความหึงหวง
นายอภิเชษคบหาเป็นแฟนกับผู้ตายแต่ว่าระยะหลังผู้ตายตีตัวออกห่าง
เพราะรู้ว่านายอภิเชษมีครอบครัวอยู่แล้ว
นายอภิเชษก็เลยโกรธที่ฝ่ายหญิงตีจากตัดสินใจมาก่อเหตุนี้

ส่วนบรรยากาศงานศพของนางสาวจิรพันธ์จัดขึ้นที่ศาลาศูนย์เรียนรู้อเนกประสงค์บ้านนาว่าอำเภอจะนะ
นะคะ นางยุพายอดเมฆอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ของผู้ตาย
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านางสาวเจรพันธ์ลูกสาวเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ

คืนเกิดเหตุแม่กับลูกสาวและนายอภิเชษคนก่อเหตุ
ไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านญาติมาด้วยกันแท้

ห่างกันไม่นานนายอภิเชษก็มาหาที่บ้านตามมาหาแล้วมาทะเลาะกัน

พอออกมาดูเห็นร่างลูกสาวถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
รีบวิ่งไปบอกญาติให้พาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายลูกสาวก็เสียชีวิต
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะล่าสุดนายอภิเชษมอบตัวแล้ว
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพควรมีด
ซึ่งมีผู้บังคับบัญชาที่เป็นฝ่ายปกครองอำเภอจะนะพา
มอบตัวแล้วก็เอาปืนอากาศประจำกายที่ใช้ก่อเหตุไปด้วย

แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ
แล้วก็ใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
มูลค่า ห้าแสนบาท ยื่นขอประกันตัวออกไป
เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ต้องหายอมเข้ามอบตัวเอง
ก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวน